เป็นจุดที่ใกล้จะจบเซตแรกแล้ว

จุดนี้พี่ตูนจะมีกิจกรรมต่าง

ฟี่ได้แล้วก็ร่วมบริจาคถึงมือพี่ตูนได้เลยนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะสำหรับบรรยากาศ

ครับตอนนี้ตูนบอดี้แลมนะครับพร้อมทีมงานคนละเก้าคนละเก้าแล้วครับ
ก็วิ่งออกจากโรงพยาบาลศรีราชแล้วครับมุ่งหน้าสู่ถนนพระปิ่นเกล้าครับ

ตามผมมาครับเดี๋ยวผมพาจะพาไปดูนะฮะ
ตอนนี้พี่ตูนกำลัง วิ่งอยู่ระหว่างทางนะครับ
พูดคุยกับประชาชนนะครับ
ก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วครับ
ก็ได้วิ่งถึงโรงพยาบาลศิริราชประมาณเวลาสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
โดยพี่ตูนนะครับได้พูดขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลนะครับของโรงพยาบาลศิริราช
ได้มีการสมทบทุนช่วยเหลือโครงการวิ่งเพื่อโรงพยาบาล สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
ให้พี่ตูนจำนวน เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน หกร้อยสิบหก บาทนะครับ
ก็เป็นการทบทุนของของ พยาบาลและแพทย์นะครับ
มีคนมอบสมทุนให้นะครับนี่ครับเป็นทงเป็นทงของเงินนะครับ
ตูนครับไปครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ครับ นี่ครับจะมีประชาชนจำนวนมากนะครับ
ออกมาให้กำลังใจพี่ตูนเนี่ย

ทีมงานผมต้องวิ่งตามไปด้วยนะฮะ
กำลังใจพี่ตูนอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ครับ

จะ วิ่งไปตามเส้นทางถนนปิ่นเก้านะครับล่อ ไปจุดพักอีกจุดนึงครับ

ที่โรงผลิตน้ำมหาสวัสดิ์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดนะครับ
ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดบนถนนพระปิ่นเก้านะครับ